คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จังหวัดพะเยา
หลายคนชื่นชอบหลายคนติดใจชอบที่จะไปที่จังหวัดพยาว

เฮ้ยที่พยาวกินหมึกปิ้งหมึกย่างได้นะ
บอกเลยว่าที่นั่นน่ะโอ้โหของดีของเด็ดของสดด้วย
เอ้าปลาหมึกย่างร้านนี้ครับ
ปลาหมึกย่างต้นตำรับมหาชัย
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณ ริมถนนพหลโยธินสายพยาวจังหวัดเชียงรายนะครับ
แล้วก็เป็นเส้นที่เชื่อมกันไงระหว่างพยาวกับเชียงราย
ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับคุณผู้ชมครับ
คือบอกแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนพยาว
หรือว่าคุณเป็นคนต่างจังหวัดอยู่ต่างที่ต่างถิ่นแต่ว่าอยู่ใกล้พยาว
อ้าวคุณไปลองสิครับปลาหมึกย่างที่นี่เขาบอกว่าเนื้อแน่นสดหวานกรอบอร่อย
คือเคล็ดลับความอร่อยคืออะไรไปถามนายลายฟ่งแซ่เจ้า
เป็นนุ่มเชียงรายวัยยี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะ
เขาบอกว่าปลาหมึกของเขาเนี่ยคัดสรรมาแบบสด
ซึ่งทางร้านเนี่ยจะเอาหมึกมาให้ลูกค้าเนี่ยเลือกแบบหลายแบบเลย

เฮ้ยผมชอบทานหนวดหมึกมันจะแบบกรุบกรอบ
หรือคุณจะกินหมึกสายคือหมึกสายเนี่ยจะเป็นหมึกที่ไม่ยอมตื่นเช้าครับ

มันเป็นชื่อเป็นพันธุ์เขาคุณก็

คุณผู้ชมชอบแบบไหนก็ไปเลือกกันได้เลย
คือมันขาดกันไม่ได้หมึกย่างกับซีฟู้ดเนี่ยมันเป็นของคู่กัน
เอาเป็นว่าใครผ่านไปแถวนั้นก็ลิ้มลองกันได้
เขาเริ่มขายตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาก็คือบ่ายโมงถึงสักสองทุ่ม

แต่ว่าไปขายอยู่ที่ตำบลแม่ตำอำเภอเมือง

อยู่เหนือก็กินอาหารทะเลได้
มีโอกาสต้องไปจัดนะอาหารทะเลสดแบบนี้